เรื่องนี้จะมาเล่ากันต่ออยากให้ดูไว้เป็นอุทาหรณ์
อยากให้ดูไว้เป็นเรื่องเตือนภัย
อากาศร้อนใช่ไหม ช่วงนี้ ร้อนมาก ค่ะ ใช่

แล้วปรากฏว่านำกระป๋องสเปรย์เนี่ยไปทิ้งไว้ในรถด้วย
ปรากฏว่ากระป๋องสเปรย์มันระเบิดคุณผู้ชม

นี่ โอ้โหเนี่ยน่ากลัวนะ
คุณผู้ชมรถเก๋งสีเทาคันนี้ค่ะ
จู่ก็เกิดระเบิดตู้มขึ้นมาแบบนี้
กระจกหลังรถแตกกระจายทั้งบานค่ะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นตอนบ่ายโมงครึ่ง
ของวันที่ ยี่สิบสาม เมษายน
บริเวณลานจอดรถภายในเคหะชุมชนบ้านเอื้ออาทร
เมืองใหม่บางพลีที่สมุทรประการ
นายวราวุฒิสุวรรณทองค่ะอายุห้าสิบสามปี
เขาเป็นหัวหน้ารอปภประจำหมู่บ้านบอกว่า
ตอนเกิดเหตุนั่งคุยกับเพื่อนอยู่หน้าตึกห้าสิบแปด
ก็ห่างจากจุดเกิดเหตุระเบิดไป สิบห้า เมตร
เขาได้ยินเสียงระเบิดดังสนั่นวันไหวไปหมด
ตอนแรกเข้าใจว่าเป็นหม้อแปลงไฟฟ้าระเบิดนะ
แต่พอมาดูเอ้าเห็นรถเก่งคันนี้
กระจกหลังเนี่ยแตกละเอียดไปหมดเลย
ข้าวของในรถนะทั้งกระเป๋าเครื่องสำอาง

ถูกแรงอัดกระเด็นออกมาอยู่นอกรถหมดเลยอะ
แล้วเศษต่างเนี่ยมันกระจัดกระจายไปทั่วแบบนี้

ไปเจอกระป๋องสเปรย์ปรับอากาศรถยนต์อยู่หนึ่งกระป๋อง

บี้ เบน อย่างเงี้ย อุ๊ย บี้
อยู่ในรถอยู่บริเวณเบาะเบาะด้านหลัง
ก็เลยสันนิษฐานว่าเนี่ยเนี่ยเนี่ยอันเนี้ยเนี่ยเป็นสาเหตุของการระเบิดแน่ๆ
อาจจะเกิดจากความร้อนสะสมก็เลยทำให้ก๊าซขยายตัวจนกระป๋องระเบิด
เนื่องจากว่าช่วงนี้แดดแรงมากร้อนมาก
และที่สำคัญรถคันนี้จอดตากแดดมาแล้วสองวัน
ไม่ได้ขับไปไหนเลยไม่ได้เคลื่อนออกไปไหนเลย

ตอนเกิดเหตุมันไม่มีคนอยู่ใกล้
ก็เลยไม่มีใครบาดเจ็บหรือว่าเสียชีวิต
ตอนเกิดเหตุเจ้าของรถก็ไม่อยู่ด้วย
ก็เลยไม่รู้ว่ากระป๋องสเปรย์เนี่ยเกิดระเบิดขึ้นในรถ
แล้วก็เกิดความเสียหายกับรถของเขาแบบนี้

เริ่มแบบเอ๊ะเราเอากระป๋องสเปรย์ไปไว้ในรถหรือเปล่า

เพราะว่ากระจกแพงกว่าสเปรย์เยอะเลยค่ะ ใช่ใช่ใช่